สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะครับ
เป็นสัปดาห์ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยามีการประกาศระวังเรื่องของฝนตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะยาวไปถึงสุดสัปดาห์นี้แน่นอน
ดังนั้นใครจะใช้ชีวิตระหว่างวันตามจุดต่างทั่วประเทศมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับจะเห็นกลุ่มฝนสองกลุ่มใหญ่ด้วยกันก่อตัวขึ้นในเมืองไทยของเราครับ
กลุ่มแรกคือบริเวณทางตอนบนนะครับแถวบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสาน
อีกหนึ่งจุดก็คือตรงนี้นะครับทางทะเล
แถวบริเวณศูนย์กลางของหย่อมฝนสองหย่อมนี้นะครับ
ฝั่งอันดามันเน้นทางตอนบนสักส่วนใหญ่
ส่วนบริเวณทางตอนบนก็ไปตกเหนืออีสานตอนบนซะส่วนใหญ่นะครับ

กลุ่มฝนจะค่อยเข้ามามีบทบาทบริเวณตอนกลางมากยิ่งขึ้นนะครับ
แน่นอนก็จะทำให้หลายจุดมีฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกสะสมนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
นี่คือตอนช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นมีการเข้ามาปกคลุมยังจุดเดิมนะครับ
จุดที่มีการก่อตัวของหย่อมฝนอยู่หลังจากนั้นครับ
ก็จะค่อยเพิ่มมากขึ้นจนไปถึงช่วงเย็นครับ
กลุ่มฝนก็จะค่อยเข้ามามีบทบาท
จะสังเกตว่าจะมีบทบาทในบริเวณทางตอนล่างของภาคกลางเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ติดกับฝั่งพม่าตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไป
ดังนั้นในจุดพื้นที่ดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ

สังเกตว่าวันนี้ครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศา
วันพรุ่งนี้หลังจากที่ฝนเข้ามาปกคลุมแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้อุณหภูมิเย็นลงนะครับ
เหลือแค่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบหก องศา แล้วก็ตรงนี้ สามสิบหก องศาเช่นเดียวกัน

หลายจุดหลายพื้นที่คงต้องระวังเรื่องของฝนโดยเฉพาะเรื่องของคลื่นลมด้วยนะครับ
ใครที่จะใช้ชีวิตทางเรือทางบกทางอากาศก็คงจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ